คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันค่ะที่คุณเบิร์ตได้เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกนะคะ
กรณีที่ภรรยาอายุยังน้อยอยู่เลยอายุสิบหกปี
ครับ นะคะถูกสามีเนี่ยซ้อมสามีก็เมายาบ้าซ้อม
ใบหน้าบวมปูดเลยเหตุการณ์มาจากความหึงหวง
จนผู้หญิงเนี่ยพิสูจน์รักแท้ตัดนิ้วตัวเองค่ะ
เป็นการพิสูจน์รักแท้ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเนื่องจากเวลามันเนิ่นนาน
นิ้วเนี่ยพอไปถึงโรงพยาบาลก็ต่อไม่ได้แล้วค่ะ
นิ้วขาดแต่เมื่อคืนแล้วก็ไม่บอก น่าจะแจ้งมันจะได้ต่อได้ นางสาวการซินีอายุ สิบหก ปีนะคะเนี่ยค่ะก็ถูกนายทองพลุคำยาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเมายาบ้าแล้วซ้อมเธอจนใบหน้าเขียวช้ำเลย
ตาซ้ายก็บวมปูดจากความหึงหวงนะคะ
นี่คือภาพตอนที่ตำรวจสภบังเลน
ไปช่วยเธอนะคะแล้วเธอก็เอามีดเนี่ย
ตัดนิ้วนางข้างขวาของตัวเองมือเนี่ยนะคะ
จนฉีกขาดสองข้อเอาต้องเอาพลาสเตอร์ยาพันแผลเอาไว้
แล้วก็นิ้วก้อยมือขวาข้อสุดท้ายขาดไปอีกข้อนึง ตอนที่เขาไปเจอเนี่ยครับ
ก็เอากระดาษห่อไว้แต่ว่าเลือดเนี่ยท่วมเลยนะคะ
ตัดเพื่อพิสูจน์ความจริงใจพิสูจน์รักแท้ให้สามีเชื่อ
จะได้เลิกหึงห่วงกันเพราะว่าถูกสามีทำร้ายด้วยเหตุผลเนี่ย
สามีภรรยาทะเลาะกันเมียภรรยาเนี่ยตัดนิ้วตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว
แล้วกว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายสามเมื่อวาน
เวลามันก็เนิ่นนานไปถึงโรงพยาบาลจะไปต่อนิ้วก็ต่อไม่ได้แล้วอะค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เขาก็ต้องรีบพานางสาวกาญจินี
ส่งโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นนะคะเพื่อที่จะรักษาตัวต่อไป
ระหว่างทางตอนอยู่ในรถพยาบาลเนี่ยก็โทรศัพท์คุยกับแม่เสียงสั่นเครือเลยค่ะ
น่าสงสารมากเธอบอกแม่บอกถูกซ้อมอีกแล้วเนี่ย
ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าสองสามีภรรยาเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้สองเดือน

เขาไม่ให้อยู่แล้วเพราะว่าทะเลาะวิวาดกันตลอดเลย
สามีไม่ได้ทำอาชีพอะไรแต่ภรรยาเนี่ยทำงานเย็บผ้า
ครั้งล่าสุดที่ทะเลาะกันเนี่ยนะคะผู้เห็นเหตุการณ์บอกทะเลาะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
จนฝ่ายภรรยาตัดนิ้วตัวเองพิสูจน์รักแท้ ก็ยังไม่จบนะคะ ครับ
ทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งตอนบ่ายเมื่อวานนี้คือบ่ายวันที่ยี่สิบสี่
ฝ่ายหญิงถูกซ้อมจนเป็นสภาพแบบอย่างที่เราเห็นเลย
แต่ก็ต้องเบลอไว้เพราะว่าสภาพน่าสงสารจริงค่ะ
แล้วก็ปิดห้องเช่าเอาไว้ค่ะ
ภรรยาถูกนำตัวส่งโรง พยาบาลส่วนตัวสามีเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยนำไปตรวจสารเสพติดแล้วก็เจอจริงๆค่ะครับ
ปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะยอมรับว่าเสพยาบ้าเข้าไปจริง
ก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายและเสพยาเสพติดค่ะ

ทะเลาะกับนายทองพลุเพราะว่า สามีเนี่ยถามว่าผ่านชายอื่นมาหรือเปล่า
แล้วก็ลงมือทำร้ายแล้วผู้ชายเนี่ยก็ให้พิสูจน์รักแท้ให้ตัดนิ้วมือ
เธอก็เลยเอากันไกลตัดผ้าตัดนิ้วตัวเอง
นี่เป็นเหตุการณ์ที่คือมันก็เคยเกิดแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเธอใช้กรรไกรตัดนิ้วนางเกือบขาดเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยแม่ของผู้หญิงมารับตัวไปแล้วค่ะ
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสิรินธรที่กรุงเทพนะคะ